คุณผู้ชมคะแม้ว่าจะเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ
แต่ว่าตั้งแต่เช้ามืดวันนี้เนี่ยประชาชนยังคงทยอยเดินทางไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อหวังที่จะร่วมรับขบวนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ รวมถึงได้ชื่นชมพระเมรุมาตรอย่างใกล้ชิดนะคะ
ดังนั้นเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณนันทพรธวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
นี้ประชาชนยังคงเดินทางมาที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงอย่างต่อเนื่องค่ะ
แม้ว่าจะเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรแล้วนะคะ
แต่ว่าทุกคนค่ะยังคงตั้งใจที่จะเข้ามาบันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์
และต้องการเข้ามาอยู่ในห่วงเวลาของความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทยค่ะ
เนื่องเพื่อต้องการเข้าไปชื่นชมพระบารมีและความยิ่งใหญ่สมพระเกียรติของพระเมรุมาตร
ภายในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยเจ้าหน้าที่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ซึ่งผู้เข้าชมต้องสวมใส่เสื้อผ้าสีดำสุภาพเรียบร้อยและนำบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวมาด้วย
ในส่วนของบริเวณท้องสนามหลวงรอบนอกเจ้าหน้าที่ได้ทำการเคลียร์พื้นที่เส้นทางจราจรเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
ขณะที่เจ้าหน้าที่กทมได้เร่งทำความสะอาดพื้นที่เพื่อเตรียมเข้าสู่พระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมอัฐิณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะเริ่มการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
คุณยายวัย แปดสิบ ปีท่านนี้เดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรี บอกว่าเช้านี้ตั้งใจมาร่วมทำบุญ และเข้าชมความยิ่งใหญ่สมพระเกียรติของพระเมรุมาตร
โดยตั้งใจที่จะมาเกือบทุกวันเพื่อขอให้ได้ชื่นชมยอดพระเมรุมาตรได้เห็นลานพระราชพิธีให้มากที่สุดก่อนที่จะไม่มีโอกาสนี้อีกแล้วไปฟังเสียงค่ะ
จ้าก็อยากมาบารมี แค่แค่ว่านึกถึงท่านน่ะแล้วก็ ก็เลยอยากมาเพราะคงไม่ได้มาอีกแล้วท่าน จากไปแล้วคราวนี้คงคงไม่มีโอกาสได้เห็นอีกแล้ว
แล้วงานงานท่านก็ท่านก็จากเราไปแล้ว
หมดโอกาสแล้วล่ะถ้าเราไม่มาครั้งนี้ก็ไม่ได้เห็น
แล้วแต่เห็นงานเห็นสิ่งแวดล้อมนี่เราก็ปลื้มใจแล้ว
ขอให้ท่านขอให้ท่านขึ้นสวรรค์สูงสุด
ต้องขอบารมีมาคุ้มครองเราด้วย
ทั้งนี้หลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทางรัฐบาลเตรียมเปิดให้ประชาชนเข้าชมพระเมรุมาตรอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดนิทัศกาล
ซึ่งผู้ที่จะเข้าชมต้องผ่านจุดคัดกรองห้าจุด
ประกอบด้วยในส่วนของประชาชนนะคะบริเวณท่าช้างวงเวียนรอดอ

จัดอยู่ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะจัดไว้ที่บริเวณด้านหลังกระทรวงกลาโหมค่ะ
นิทัศกาลจะจัดขึ้นระหว่างวันที่สองถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้
เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกา
และจะเปิดให้ประชาชนเข้าชมรอบละ สามพัน ถึง ห้าพัน คน
ใช้เวลารอบละสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ
คาดว่าจะมีผู้ที่เข้าร่วมชมเทศกาลเฉลี่ยวันละหนึ่งแสนคน
ทางนี้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครเองก็ได้จัดรถโดยสาร
ให้บริการฟรีในหกเส้นทางตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา
ในส่วนทางเรือนะคะให้บริการตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
สำหรับประชาชนนะคะที่ต้องการใช้เวลาในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เดินทางมาที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เจ้าหน้าที่กำชับในเรื่องของการแต่งกายด้วยชุดดำสุภาพค่ะ
รวมทั้งอย่าลืมพกบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวมาด้วยทุกครั้งนะคะ
และขอความร่วมมือไม่นำกล้องที่เปลี่ยนเลนได้เข้ามาถ่ายค่ะ
สามารถใช้เพียงกล้องจากโทรศัพท์มือถือเท่านั้น
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
นันทพรธวระข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ